แห่งประเทศไทยคนที่ สิบ ใช้ความชอบเป็นพื้นฐานสร้างแนวคิด พลิกโฉมท่องเที่ยวไทยสู่ยุคใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคนแรกที่มาจากคนนอกก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นคนททที่อยู่ข้างนอกแต่คราวนี้มีโอกาสกลับมาเป็นคนในแค่นั้นเองนะครับนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะทำคือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ทุกคนเห็นตรงกันเป็นความต้องการที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้มันเหมือนพายเรือแต่เรือลำนี้เรือทททนั้นเนี่ยมันต้องการฝีพายด้วยความ
ความร่วมมือของฝีพายซึ่งคือพนักงานและลูกจ้างของททททุกคนฮะ
ติดตามหลักคิดเปลี่ยนภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทย
พร้อมวันสบายๆของยุทธศักดิ์สุภสร
ในถอดสูตรกับพีรวัตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้